กลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ
เช้าวันนี้น้องเฟื่องกลับมาแล้วหายไปสองวัน

ถามถึงทุกวันเลยวันนี้กลับมาแล้วนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะ เจอกันกับเฟื่องนะคะ
มาอัปเดตข่าวบนโลกโซเชียลให้ติดตามกันเหมือนเคยเลย

ข่าวแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประเด็นบนโลกโซเชียลค่ะคุณผู้ชม

เดี๋ยวนี้เหยื่อบนโลกโซเชียลมีหลายคนนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ย
เป็นสาวผมสั้นอยู่เฉยเลยแต่ด้าน
ไปอยู่ในภาพที่เพื่อนของคนผมสั้นอีกคนนึง
ก็ทำให้ทำร้ายความรู้สึก
แต่ว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่โพสต์ด้วยว่า
เพราะว่าผู้ที่ถูกพาดพิงเนี่ยเขาเอาจริงค่ะ

คือผู้หญิงคนผมสั้นที่อยู่ทางด้านขวา
แล้วก็ในภาพเนี่ยได้ยืนติดกับผู้หญิงผมสั้นอีกคน
ที่ยืนอยู่ข้างๆ เขียนบรรยายว่าผมสั้นสวยไม่จริงตัดไม่ได้นะ
ดูความแตกต่าง เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
แล้วก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเน็ตเป็นจำนวนมากค่ะ
คุณสวยเลิศมาจากไหนคะสวยแล้วสามารถมาว่าคนอื่นเขาแบบนี้ได้หรือคะ
หน้าสวยแต่มารยาทไม่มีจิตใจคุณแย่กว่าหน้าเราอีกค่ะ

แฮชแท็กคนสวยเขาทำกันแบบนี้เหรอคะ
อืม อ่า ค่ะไม่มีไม้เอกนะคะ
ซึ่งต่อมาเนี่ยหญิงสาวคนที่อยู่ในภาพ
ก็ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษ
ก็คือสาวที่ไปถึงเป็นสาวคนสวยเนี่ยนะคะ
บอกว่าที่ทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้หญิงสาวผมสั้นผู้เสียหายที่ถูกแอบถ่าย
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรานะคะ
บอกว่าตอนนี้ได้ดำเนินการแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สถานีตำรวจภูธรวัดเพลงจังหวัดราชบุรี
ซึ่งในส่วนที่ทางผู้หญิงในภาพออกมาโพสต์คลิปขอโทษเนี่ย
ตัวเองก็จะรับคำขอโทษเอาไว้
แต่ในส่วนเรื่องที่ทำผิดก็จะดำเนินการทางกฎหมายต่อไป

เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้กำลังปรึกษาทนายความอยู่นะคะ
แล้วก็อยากฝากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่เล่นโซเชียลทุกคน

อาจจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนได้นะคะ
สอบถามไปยังทนายของหญิงสาวผมสั้นผู้เสียหาย
นายพีรชัยประเสริฐเปิดเผยกับทีมข่าวเพิ่มเติมอีกว่า

แล้วก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะคะ
แล้วก็อยากจะชี้แจงให้ผู้คนในสังคมออนไลน์ทราบว่า
ผู้ที่กระทำความผิดจริงๆคือคนที่โพสต์ เฟซบุ๊ก
ไม่ใช่ผู้หญิงผมสั้นด้านขวาที่อยู่ในภาพ

อ้าวคือโดนว่าไปเต็มๆแหละ
จริงคนที่มาโพสต์เนี่ยเป็นเพื่อนของเขาอีกทีนึง
แต่ว่าตัวผู้หญิงผมสั้นคนนี้เขาก็มาโพสต์
ชี้แจงใช่ไหมบอกว่าพูด่ เล่นกับเพื่อนใช
ใช่แล้วก็โพสต์ลงในเฟสของเพื่อน
คือจริงเราเข้าใจความรู้สึกเวลาเหมือนกับแบบ

เพราะว่ามันมีการเปรียบเทียบแล้วมันมีการพาดพิง
คือจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจพาดพิงแต่มันพาดพิงเต็ม
ก็จะทำอะไรอาจจะต้องคิดหลายชั้นกว่าเดิมมากกว่าเดิม
เพราะว่าอย่างที่บอกโซเชียลมันเป็นสาธารณะ

ให้โพสต์หน้าเฟสเพื่อนแล้วเพื่อนของเพื่อน

โตขึ้นโลกยิ่งแคบขึ้นยิ่งโลกออนไลน์ยิ่งโลกยิ่งแคบขึ้น
เดี๋ยวนี้ไป Facebook นะ จะมี mutual friend อย่างน้อย
ก็แบบหนึ่ง สอง สามคนแบบเฮ้ยเขาคือใครอะ

มีคนเคยบอกว่าสมมุติเราอยากจะรู้จักสมมุติคุณอยากรู้จักแบรดเพชรอย่างนี้

คนเราจะรู้จักคนทั้งโลกได้เนี่ยเชื่อมกันไม่เกินห้าคน

ดังนั้นอย่าคิดแค่ว่าคุยกันเองแซวกันเองกับเพื่อน

คนมันเห็นเป็นวงกว้างแล้วมันกระทบกับสภาพจิตใจของคนที่ถูกเปรียบเทียบ
คือแซวได้ถ้ามีรูปตัวเองคนเดียวแซวไปเถอะ

ใช่ค่ะ ไม่พาดพิงกันเนาะ